พบศพลอยมาติดอยู่ริมตลิ่งลำน้ำใกล้กับปางช้าง

เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในสาม
ของชาวพม่าที่หายตัวไปจากเหตุน้ำหลาก
ประมาณสามวันที่ผ่านมาก่อนหน้านี้มีการแจ้งนะคะว่า
น่าจะมีคนหายไปจากช่วงที่ฝนมันตก
น้ำป่าก็เลยหลากลงมาคือหายไปก่อนหน้านี้เนี่ยสามคน
แล้วก็มีการพบศพแล้วสองล่าสุดไปเจออีก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็คือมีคนไปพบศพผู้ชาย
ลอยน้ำอืดแล้วด้วยนะคะ
ติดอยู่ที่ลำน้ำใกล้กับปางช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ศพนี้น่าจะเป็นหนึ่งในสามชาวพม่าที่ถูกน้ำป่าซัดหายไปค่ะ
นางสาวพัทรดาจาหย่อเป็นไกด์นำเที่ยวนะคะ
ในพื้นที่ซึ่งเป็นคนพบศพที่สามนี้
เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้ สองถึงสาม วันฝนตกหนักมาก
ทำให้น้ำป่าไหลทะลักรุนแรงจนต้องปิดให้นักท่องเที่ยวล่องแก่ง
และเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ไก๊คนนี้ทำอาหารอยู่ในครัวได้กลิ่นเหม็นเน่า
ก็เลยชวนคนงานลงไปดูเพราะกลัวว่าจะมีซากสัตว์ตาย
แล้วก็มาพบกับศพผู้ชายในสภาพบวมอืดไม่สวมเสื้อผ้า
ลอยมาติดอยู่กับกิ่งไม้ที่ตลิ่ง
ก่อนจะเรียกเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบต่อไปนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรสินรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
กล่าวว่าจากข้อมูลของการสืบสวนพบว่า
คือก่อนหน้านี้มีสามคนนะคะเป็นชาวพม่า
มาจากเมืองลอยก่อเข้ามาหาญาติ

หลังจากนั้นก็มาสมัครงานตามปางช้างต่าง
แต่ว่ายังไม่มีใครรับนะคะ
ก่อนที่จะมาถูกน้ำป่าซัดเสียชีวิต
วันเกิดเหตุคาดว่าทั้งสามคนนี้
เข็นรถจักรยานยนต์ผ่านลำน้ำแม่แตงเพื่อที่จะกลับที่พัก
แต่จังหวะนั้นฝนตกหนักทำให้มีน้ำป่าหลาก
แล้วก็พัดทั้งสามคนจมหายไปกับน้ำ
ก่อนจะมีผู้มาพบศพอีกหลายวันถัดมาค่ะ
เจ้าหน้าที่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลได้หนึ่งศพ
ก็คือศพแรกที่พบทราบชื่อนายซานิตโทอายุสิบเจ็ดปี
เชื้อชาติกะเหลี่ยงสัญชาติพม่า
ผู้ที่เสียชีวิตคนแรกที่ชื่อว่านายซานิโท
มาอาศัยอยู่กับนายโซวินและนางฉวยซ้อซึ่งเป็นพ่อและแม่
กับแม่ทำงานในปางช้างมาอยู่ที่นี่ได้หนึ่งเดือนเองค่ะ
ก่อนที่จะหายตัวไป ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาส่วนสองศพที่เหลือ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลได้ว่าเป็นใครนะคะ
สำหรับคนในพื้นที่ค่ะถ้า พบว่าญาติของตัวเองศูนย์หายไป
หรือมีคนที่รู้จักศูนย์หายไปนะคะสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่รอขอข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ค่ะ